คุณผู้ชมค่ะต่อที่คนนี้บ้างดีกว่าเสียโป้ค่ะเพิ่งเปิดตัวครีมไปนะคะ
นี่ไงโดนคนนะคะปลอมทั้งเพจปลอมทั้งไลน์หลอกเงินชาวบ้านไปเป็นหมื่นเลยจ้าคุณผู้ชมค่ะ